ข่าวเศร้านิดหนึ่งก่อนแล้วกันนะเป็นความอาลัยอย่างสุดซึ้งค่ะ
กับการจากไปของคุณอุเทนบุญยงพระเอกหนังไทยในอดีต
เดี๋ยวถ้าขึ้นภาพมาเชื่อว่าหลายคนอ๋อแม่พี่อ๋อกันแน่นอนนะ
ท่านเสียชีวิตลงเมื่อวานนี้ด้วยวัยเจ็ดสิบเจ็ดปีค่ะ
พี่บินนะคะเป็นผู้แจ้งข่าวเศร้านี้ผ่านทางเฟซบุ๊คส่วนตัวค่ะ
ระบุว่าขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวของพี่อุเทน
ก็จะมีการแจ้งรายละเอียดให้ได้ทราบกันอีกครั้ง
โดยทางทีมข่าวของเราติดต่อทางพี่บินไปนะคะ
ทราบว่าทางครอบครัวเนี่ยจะมีการจัดพิธีรดน้ำศพในเย็นวันนี้ด้วยค่ะ

พี่บินก็ได้มีการไลฟ์บอกรายละเอียดในการช่วยเหลือเมื่อวานนี้เองคุณผู้ชม
บอกว่าตัวเองได้รับการแจ้งข่าวจากบ้านสุขสุดท้าย
อาการของพี่อุเทนเนี่ยนะเข้าสู่ภาวะวิกฤตแล้วค่ะ
ก็เลยนำตัวส่งโรงพยาบาลตอนประมาณสิบโมงเช้า
ซึ่งทีมแพทย์ที่รักษาอาการเนี่ยก็บอกว่า
พี่อุเทนจะกลับมาโอกาสที่จะกลับมาเนี่ยมีเพียงแค่เปอร์เซ็นต์เดียวเท่านั้น
ตอนนั้นฟังปุ๊บพี่บินบอกว่ายังคงมีความหวังนะ
เปอร์เซ็นต์เดียวก็ยังหวังว่าปฏิหารมันจะเกิดขึ้นค่ะ
แต่สุดท้ายก็ไม่เป็นไปดังที่หวังไว้ค่ะ
จากไปเวลาประมาณช่วงเที่ยงของเมื่อวานนี้นั่นเองค่ะ
บั้นปลายชีวิตของคุณอุเทนนะคะ
บินก็เล่าให้ฟังว่าตัวเองได้ให้ความช่วยเหลือมาตลอดเลย
ด้วยการนำตัวคุณอุเทนหรือพี่อุเทน
มาพักรักษาตัวที่บ้านสุขสุดท้ายเมื่อปลายปีที่แล้วค่ะ
ตอนนั้นท่านก็มีอาการป่วยกล้ามเนื้อหัวใจอ่อนแรงแล้ว
ไม่สามารถช่วยเหลือตัวเองได้ตามปกติค่ะ
พี่บินก็บอกเพิ่มเติมอีกด้วยนะคะว่าพยายามดูแลพี่อุเทนอย่างเต็มที่แล้ว
เพราะว่าพี่อุเทนเป็นพระเอกในดวงใจของพี่บินเลย
มีผลงานสร้างชื่อของพี่อุเทนก็คือเรื่องเขาสมิงค่ะ
เรื่องนี้เป็นภาพยนตร์เรื่องแรกของพี่อุเทนด้วยนะคะ
ซึ่งพี่บินก็ชื่นชอบมาจนถึงทุกวันนี้
หลังจากแสดงเรื่องเขาสมิงค่ะ
พี่อุเทนก็มีผลงานภาพยนตร์ต่อเนื่องนะคะ
มีผลงานอยู่ประมาณเจ็ดสิบเรื่องก่อนที่ชีวิตจะพลิกผัน
กลับไปอยู่ที่บ้านเกิดก็คือจังหวัดชนบุรีนั่นเองค่ะ
หลังจากนั้นก็ได้ล้มป่วยลงมาจนถึงปัจจุบันค่ะ
บันเทิงไทยรัฐขอร่วมแสดงความเสียใจกับครอบครัวของ
คุณอุเทนบุญยงหรือว่าพี่อุเทนของพี่บินด้วยนะคะ
นับว่าเป็นการสูญเสียครั้งใหญ่ของวงการบันเทิงเลยทีเดียวค่ะ
ใช่ค่ะถือว่าเป็นการสูญเสียครั้งยิ่งใหญ่จริงนะ
เพราะตอนที่ยังมีชีวิตอยู่เนี่ยเขาบอกว่าคุณอาอุเทนเนี่ยนะ
เล่นได้ทุกบทบาทเลยจะร้ายจะเป็นพระรองพระเอกเล่นได้ดีหมด
ใช่เขาบอกว่าโอ้โหคนสมัยก่อนนะหล่อแบบไม่ศัลยกรรม
ต้องยกให้คุณอาอุเทนคุณพี่อุเทนคนนี้ด้วยอีกหนึ่งท่านด้วยค่ะ